ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราชค่ะคือคุณแม่เนี่ยก็ติดใจสงสัยในสาเหตุการตายของลูกชาย
ลูกชายอายุยี่สิบสามนะคะเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
และสภาพศพของลูกชายมันจะมีแผลมีอะไรที่คุณแม่มองแล้วมันแปลก
บอกว่าสงสัยว่าลูกชายถูกยิงหรือเปล่าถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
แผลตามตัวเหมือนหนูกัดหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะก็ก็เป็นเหตุการณ์ที่แปลกนะคะ
คุณแม่ก็เลยสงสัยว่าอุ้ยถ้าเกิดเป็นหนูแท้หนูกัด
จะเป็นรอยขนาดนี้เลยเหรอ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ ช่วงสี่ทุ่มเมื่อวานตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราช
มาตรวจสอบนะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายกิรติ
หรือในเฟิร์สอายุยี่สิบสามปีเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน
ในห้องนอนชั้นสองของบ้านสภาพศพก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกัน
ลักษณะที่ว่าเหมือนกับศีรษะแหงนลงไปอยู่ในซอกข้างเตียง
ท่อนบนเนี่ยเปลือยใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็เหมือนตะแคง
กอดหมอนข้างอยู่ด้วยแบบนี้ค่ะ แต่อย่างที่มิ้วบอก ครับ
จุดที่คุณแม่ติดใจสงสัยคือบาดแผล มาดูนะคะว่าบาดแผล
มีอะไรบ้างโหนกแก้มเป็นรูแล้วก็เลือดไหลออกมา
ตาซ้ายมีเลือดติดอยู่ มีแผลที่นิ้วมือข้างขวา
แผลต่างเหล่านี้ค่ะแม่สงสัยว่าลูกแม่โดนยิงหรือเปล่า
เพราะว่ามีเหมือนรูเลยอะที่แก้มอะนะคะลูกแม่ถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
แพทย์เวรโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชมาร่วมชนะสูตรพลิกศพค่ะ
บอกว่าไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายร่างกายนะคะและน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบแปดชั่วโมง
ห้องนอนไม่มีร่องรอยการถูกรื้อค้นหรือการต่อสู้อะไรแต่สิ่งที่เจอก็คือ
มีถุงยารักษาโรคประจำตัวหลายโรคเลยหนึ่งในนั้นมียารักษาอาการโรคซึมเศร้าด้วย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเพราะยาเหล่านี้หรือเปล่า คุณแม่ชื่อว่านางปราณีอายุห้าสิบสาม
แม่บอกว่าปกติแม่ก็จะไปมาเพราะว่าทำงานอยู่ที่อำเภอลานสกานะคะ
ทีนี้ที่บ้านก็มีแค่ญาติญาติอยู่อยู่คนละห้องก็ไม่ค่อยได้คุยกัน
ไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกันวันเกิดเหตุญาติโทรมาบอก
บอกลูกชายอยู่แต่ในห้องแล้วเงียบเลย อยู่ในห้องสองวันสองคืนไม่ยอมออกมา
ครับมันผิดปกติไปเรียกก็ไม่เปิดทีเนี้ยพอใช้บันไดปีนเข้าทางประตูห้องอีกฝั่งหนึ่ง
เห็นว่านอนเสียชีวิตอยู่ตกใจมากรีบแจ้งตำรวจนะคะ
กับญาติญาติก็งงเลยว่าอ้าวทำไมลูกแม่มาเสียชีวิตแบบนี้
ทำไมมีร่องรอยบาดแผลแบบนี้ เราก็เลยตามเรื่องให้ต่อ
เราส่งน้องเบิร์ตวีรยุทธ์นักข่าวของเรานะคะ
ไปคุยกับคุณแม่เพิ่มเติมแม่บอกว่าตอนแรกมันติดใจสงสัยจริง
แต่ตอนนี้ได้รับฟังคำอธิบายจากคุณหมอได้ดูผลการชนะสูตร
ก็พอจะเข้าใจแล้ว ลูกชายแม่น่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวค่ะ
ส่วนบาดแผลที่แม่สงสัยว่าลูกแม่โดนยิงโดนทำร้ายหรือเปล่า
ถูกสัตว์กัดแท้จริงนะคือหนูแมลงสาบ
กัดแท้หลังเสียชีวิตจนเป็นแผลค่ะแล้วแม่ก็บอกว่าเออ
คงจะเป็นหนูจริงนั่นแหละที่บ้านหนูเยอะด้วย
หนูเยอะมากนะคะแม่บอกว่าลูกชายแม่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
แล้วก็มีอีกหลายโรคสงสัยลูกกินยาเยอะเกิน
ก่อนหน้านี้เคยเป็นมาแล้วลูกเคยกินยาเยอะเกินแล้วก็ช็อก
แต่ครั้งนี้อาจจะไม่มีใครเห็นแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
เพราะน้องก็กินยาจะกินยาก็ได้ไม่บอกไม่ถูกไม่ไม่
ปืนไม่มีนะไม่มีโดนปืนหนูมันแท้
ไม่มีน้องก็แล้วก็คืออาจจะชอบยาอะไรสักอย่าง
ไม่แน่กินยาเกินขนาดเพราะเมื่อก่อนเขาเคยกินทิ้งแล้ว
พี่ส่งโรงพยาบาลทันแล้วตอนนี้ก็คือเรื่องปืนไม่มี
เพราะว่าสองวันแล้วแผลมันยุ่ยเลยหมอบอกว่ามันลอยแท้
หนูเยอะพี่เลี้ยงแมวมาก่อนแมวมันไปเสียขนาดพี่นอนมันยังขึ้นขี่พี่เลย
อืมทีนี้แต่ตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวให้ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงจะได้สิ้นสงสัย
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการชนะสูตรนะคะ
ผลยังไม่ออกมาผลแบบเป็นทางการยังไม่ออกมา
ก็จะมอบร่างให้กับครอบครัวประกอบพิธีทางศาสนาได้ตามความเชื่อนะคะ ครับ